ลักษณะเหมือนกับเหยียบหน้าลูกเลี้ยง

แล้วก็มีการโพสต์ในโลกโซเทียลตำหนิว่า

ผู้หญิงที่อยู่ในภาพก็โดนด่าไปเละเลยล่ะค่ะ

ของลูกที่อายุสามเดือนไปตรวจสอบร่างกายแล้ว
ก็ไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกายนะ

แม่เลี้ยงคนนี้ไม่เคยทำร้ายลูกค่ะ

คุณย่าก็ออกมายืนยันว่าเป็นการล้อเล่น
คุณย่าอายุเจ็ดสิบสามนะคะชาวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ก็ยืนยันว่าตัวแม่เลี้ยงที่ชื่อแอนเนี่ยอายุสามสิบหกไม่เคยทำร้ายเด็ก
ตามที่กระแสข่าวในโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์
ส่วนภาพเหยียบหน้าเด็กเป็นการโพสต์เพื่อความสะใจของแม่เลี้ยง
ตั้งใจจะส่งไปให้แม่แท้ของเด็กดูเพราะว่ามีปัญหากัน
แต่คนก็นำไปขยายผลต่อจนกลายเป็นประเด็นค่ะ รักเด็กมาก็ซื้อของมาให้เล่นของเล่นทั้งนั้นเนี่ยมันซื้อมาให้เยอะแยะ แม่เลี้ยงอะของเล่นเยอะแล้วก็รถเหรอรถสาย

อันนี้เป็นข้อมูลจากคุณย่าคุณย่าเล่าว่าหลายปีก่อน
ลูกชายไปทำงานในกรุงเทพแล้วก็อยู่กินกับ
แอนเปิดร้านเฟอร์นิเจอร์ แต่ลูกชายแอบไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
กับพนักงานหญิงในร้านจนตั้งท้อง พอความแตกแอนก็หนีกลับไปอยู่
ภูมิลำเนาของตัวเองในภาคใต้ จนพนักงานหญิงคลอดลูกออกมาเป็นน้องบีโอ
วัยสามเดือนคนนี้แหละค่ะในภาพอะนะคะแต่ว่าเลิกกับลูกชาย
เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจก็ไม่เอื้ออำนวยทำให้เลี้ยงลูกกันไม่ได้
ตัวลูกชายก็เลยจ่ายเงินไปห้าหมื่นบาทให้กับแม่เด็ก
แล้วก็นำน้องบีโอมาเลี้ยงที่จังหวัดนครนายกมาให้กับทางครอบครัวเลี้ยง
หลังจากนั้นเนี่ยลูกชายก็ไปรับแอนกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง
ที่ผ่านมาแอนไม่เคยทำร้ายน้องบีโอ รักน้องบีโอซื้อของไปฝากเป็นประจำ
แต่แอนเนี่ยแค้นฝังใจกับตัวแม่เด็กแท้ที่เป็นลูกน้องแล้วไปลักลอบ
ความสัมพันธ์กับสามีของตัวเองทำให้ตัวแอนกับแม่เด็กเนี่ย
ตอบโต้กันไปมาเหมือนกับว่ากันไปว่ากันมาผ่านทางโซเชียลเนี่ย
ครอบครัวก็รู้ปัญหานี้มาตลอด ส่วนภาพที่ทำท่าเหมือนเหยียบหน้าเด็กที่อยู่ในโลกโซเชียล
คุณย่าบอกว่าย่าเองก็อยู่บ้านด้วยทำกับข้าวอยู่ในครัวยืนยันว่าตัวแอนไม่เคยทำร้ายเด็ก
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบ้านนาก็ส่งเด็กไปตรวจหาร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
ที่โรงพยาบาลบ้านนาก็ปรากฏว่าเด็กก็ไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอะไรค่ะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าดำเนินคดีกับแอนไม่ได้เพราะว่าไม่มีการทำร้ายร่างกายเด็ก
ตามที่มีกระแสในโลกโซเชียลนะคะลองฟังเสียงตำรวจพูดถึงประเด็นนี้ค่ะ
คนนี้เกิดมีอารมณ์ไหม เออแบบแม่เลี้ยงมีอารมณ์ว่า คือแม่เลี้ยง แล้วทำไมกูต้องมาเลี้ยงดูลูกไม่ให้อะไรที่ว่านี่ที่จะน้ำคนอื่นหรืออะไรนะนะ ก็มีการ ก็เลยสร้างนึกขึ้นได้ก็เลยสร้างภาพแกล้งไงแกล้งแล้วก็ส่งไปให้
จุดประสงค์ก็เพื่อต้องการให้แม่เด็กเนี่ยมามารับเด็กกลับคืนไป
แต่ข้อที่จริงก็คือพ่อแม่ปู่ย่าเขาไม่ยอม
สุดท้ายเนี่ยนะคะคุณย่าก็บอกว่า อย่าให้สังคมโซเชียลเอาไปใช้กันแบบไม่ถูกต้อง
ไม่รู้ข้อมูลจริงแล้วก็เผยแพร่กันไปตำหนิติติงกันไป
เพราะว่าผลกระทบที่ตามมาคุณย่าบอกว่าครอบครัวเสื่อมเสีย
ตอนนี้กลายเป็นเหมือนกับเป็นที่รังเกียจของสังคมไปเลยนะคะ